ต่อกันที่อีกหนึ่งเรื่องร้อนร้อนคาโรงพักร้อนกลางโรงพักคราวนี้เมียขึ้นไปหา
ผัวเนี่ยเป็นตำรวจอยู่ปรากฏว่าไม่ได้ไปอย่างเดียวค่ะพกปืนไปด้วยแล้วก็ยิงปั้งเข้าให้
อะเป็นยังไงเล่าให้ฟังเหตุมันเกิดที่สอนอพระโขนงค่ะคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่เนี่ยให้การช่วยเหลืออยู่เลยเนี่ยตามภาพ
ให้การช่วยเหลือพันตำรวจโทกสิยศนะคะอยู่ในชุดเครื่องแบบตำรวจเนี่ยค่ะนอนอยู่เนี่ยค่ะได้รับบาดเจ็บถูกยิงเข้าที่ชายโครงซ้าย
ขณะที่เขาเนี่ยยืนสูบบุหรี่อยู่บริเวณ ด้านหลังตรง ปางพระพุทธรูปปางลีลานะคะอยู่บริเวณหน้าสอนอนั่นเองค่ะจากนั้นค่ะมีหญิงสาวคนหนึ่ง
สวมชุดคลุมท้องมาด้วยนะคิดว่าจะเข้ามาแจ้งความคุณผู้ชมเนี่ยดูตามภาพเลยเดินเข้ามาหาพูดคุยกันด้วยความโมโหค่ะฝ่าย
ก็รีบปรีเข้ามาให้การช่วยเหลือก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาล
ล่าสุดอาการพ้นขีดอันตรายแล้วนะคะ
คนก่อเหตุไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะอย่างที่บอกไป
เมียนี่แหละนะคะเมียนะคะจัดการผัวคาโรงพักเลยค่ะ
คือเพื่อนตำรวจเนี่ยก็มีการมาเจรจาบอกว่าใจเย็นก่อนใจเย็น
หญิงสาวเนี่ยยอมวางอาวุธปืนลงแล้วก็เข้าควบคุมตัวค่ะ
พร้อมกับนำตัวไปสอบสวนทราบว่าเธอเนี่ยนะฮะ
เป็นหนึ่งในบรรดาเมียสี่คนของทางด้านตำรวจนายนี้
สี่คนเลยเหรอ สี่คนคุณผู้ชมหนึ่งในสี่
แล้วปัจจุบันเนี่ยที่ใส่ชุดคลุมมาเพราะอะไร
ก็ตั้งท้องอยู่ไงเธอบอกเธอท้องหลายเดือนแล้วด้วย
แต่มันมีปัญหาในครอบครัวบุกมาเคลียร์ที่โรงพัก
คุยกันไม่รู้เรื่องเลือดมันร้อนยิงใส่เลย
ขณะเดียวกันที่ทางด้านพันธุ์ตำรวจเอกวชิรากรนะคะ
ภูมิกับสนพระขนงเล่าให้ฟังว่า
เหตุที่เกิดขึ้นมันเป็นเรื่องภายในครอบครัว
ประกอบกับบันดาลโทษะฝ่ายหญิงนี่นะ
เขาบอกว่าไม่ได้ตั้งคัน อ้าว
ผู้กำกับสอนอบอกว่าฝ่ายหญิงไม่ได้ตั้งคันตามที่เป็นข่าวเลย
ยังไงก็ตามค่ะภายหลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่เนี่ย

พร้อมด้วยแจ้งข้อหาพยายามฆ่าเจ้าหน้าที่
ขณะปฏิบัติหน้าที่นะคุณผู้ชม
รวมไปถึงมีอาวุธพกพาเข้าไปในเมืองในหมู่บ้าน
ทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตแน่นอนว่า
เหตุเกิดที่โรงพักก็ต้องดำเนินคดีที่โรงพักนี่แหละค่ะ

ใช่เหตุการณ์นี้เนี่ยจะมันจะมีหลายมุมหลายแง่หลายงามพอสมควร
คือตอนแรกเนี่ยตามแหล่งข่าวออกมาบอกว่า
คนก่อเหตุเนี่ยเหมือนตั้งคัน
แล้วกลายเป็นว่าเราไปรู้ทีหลังว่า
ตัวผู้ก่อเหตุอายุมากแล้ว

ตัวภูมิกับสนพระขนงเองยังออกมาบอกว่า
หกสิบกว่าเขาไม่ตั้งคันแน่นอนไม่รู้ว่าใครไปเต้าข่าวนี้มา
และเรื่องที่บอกว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องชู้สาว

อันนี้จริงเราก็ยังไม่ได้รู้ด้วยนะว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร
เดี๋ยวก็ต้องรอตัวนายตำรวจที่บาดเจ็บเนี่ยออกมาชี้แจงเรื่องนี้
เป็นคำกล่าวอ้างของฝ่ายผู้หญิงฝ่ายเดียวหรือเปล่า
ที่บอกว่ามีภรรยาต้องสี่คนอะไรแบบนี้นะฮะ